มาเติมสีสันให้กับชีวิตกันหน่อยนะในช่วงนี้นะคะกับคู่แม่ลูกสุดเฟียสค่ะคุณผู้ชม
มาส่องแฟชั่นของคู่แม่ลูกในวงการบันเทิงกันหน่อยเริ่มกันที่คู่แรกนะคะ
บอกเลยว่าลุคใหม่ของคุณแม่มากกี้นี่ฟาดสุดเลยนะถักผมแบบสาวอเมริกาเฟียสฟาด
หยิบชุดลายเท่เข้าชุดกันมาแอคท่าคู่กับคุณแม่มากกี้นี่ดูสิคะ
ชอบทรงผมเนี่ยชอบใส่แว่นเนี่ยโอ๊ยเท่คูคู
นี่คือมินิมากกี้ป่ะเนี่ยเนาะคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วโหเรื่องความเท่ยกให้บ้านนี้จริงนะคะ
อ้าวบ้านนี้ว่าเท่บ้านอีกบ้านหนึ่งก็เท่ไม่แพ้กันค่ะ
แม่แพทย์กับน้องเรสซิ่งลุกขึ้นมาแฟชั่นจ๋ากับเทรนด์เสื้อผ้าขาวดำแบบนี้ค่ะ
พร้อมกับหยิบหมวกใบเท่นี่เป็นยังไงแอคท่ากันอยู่สองคน
โอ้โหคุณแม่ก็เท่คุณลูกก็เท่เลือกไม่ถูกเลยใครดีเนี่ย
นี้ถึงจะดูง่ายแต่มีสไตล์มีความแฟชั่นปังไม่เบาเลยนะคะ
อีกนิดเดียวอะอาเรสจะเป็นเพื่อนกับแม่แพทย์ได้แล้วนะ โอ้ จริงเราโตทันกันแล้วอะ
ปิดท้ายกันหน่อยนะคะกับคู่แม่ลูกคนสวยพี่ลิเดียกับน้องเดมี่
กับแฟชั่นชุดคู่หวานคุณแม่คุณลูกเขาเข้ากันเนอะน่ารักทั้งคุณแม่คุณลูกเลย
เหมือนกันนะคุณผู้ชมดูนะเขาเป็นแฟชั่นสายแฟร์กันทั้งคู่เลยนะ
คุณแม่คุณลูกคู่นี้นะคะคือคุณแม่เนี่ยเขาชอบเสื้อผ้าแนวตุ้งติ้ง
ขณะที่น้องเดมี่เนี่ยจะจับแต่งเป็นลูกเจ้าหญิงน้อยแบบนี้ก็ดูสดใสดีเหมือนกันนะคะ

เลอะทุกชุด